ส่วนเรื่องต่อไปก็อยากจะฝากเตือนภัยกันเลยนะคะ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัย
ว่าที่จังหวัดกระบี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะกำลังตามล่าชายโรคจิต
ที่สำเร็จความไคร้ตัวเองต่อหน้าหญิงสาวกลางชายหาดเลยค่ะ
เขาไป ถ่ายภาพตรงบริเวณชายหาดนพรัตธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
แล้วในภาพนี้นะคะก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าหาด
ด้านหลังจะมีการวงกลมไว้ในภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่งวัยกลางคน
สวมเสื้อสีดำ กางเกงขาสั้นสีดำมีถุงผ้าสีขาวนั่งอยู่คนนี้
แล้วระบุข้อความว่าบุคคลอันตรายที่วงไว้
เราไปถ่ายภาพอยู่ที่ทะเลหันหลังพ้นไปสิบนาทีป๊าบ
หายไปจากตรงนั้นแล้วแต่ไปสำเร็จความไคร้ที่ข้างต้นไม้อีกต้นนึง
เราเดินขึ้นมาข้างบนเห็นมันกำลังนอนทำอยู่อย่างนั้นเลย
เขาโพสต์แบบนี้ลงไปนะคุณผู้ชมนะล่าสุดพันตำรวจเอกอภิชาติจินาเพนค่ะ
ผู้กำกับสพอ่าวนางจังหวัดกระบี่ท่านก็ลงพื้นที่ไปเลย
พร้อมจัดชุดสืบสวนแล้วก็ชุดปราบรามรวมทั้งตำรวจจราจรออกค้นหาชายคนดังกล่าวนี้
ตามชายหาดแล้วก็ซอยต่างคาดว่าชายคนนี้อาจจะยังไม่ได้ออกไปจากย่านอ่าวนางตรงนั้น
ครับ นอกจากนี้พ่อค้าแม่ค้าในจุดเกิดเหตุหน้าหาดก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีพนักงานนวดที่เป็นเพื่อนกันไปวิ่งออกกำลังกายแถวชายหาดตรงนี้
แล้วก็พบชายคนนี้ยืนเนี่ยช่วยตัวเองอยู่แบบนั้นนะคะ
ทำให้ผู้คนหวาดภาวะกันมากมายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วน
ก็คือเร่งติดตามตัวคนที่โพสต์ออกมาเนี่ยนะคะเพื่อสอบปากคำแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นอย่างไรแล้วก็มีผู้เสียหายร้องทุกข์ไหม
เร่งติดตามตัวคนดังกล่าวมาดำเนินคดีนะคะสำหรับผู้ชายคนนั้นในข้อหาอาณาจารย์ในที่สาธารณะด้วย
ซึ่งถ้าเกิดใครพบเห็นชายลักษณะดังกล่าวลักษณะดังกล่าวนี้
ให้แจ้งมายังที่สภ.อ่าวนางเพื่อเป็นการ แจ้งเบาะแสป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อจากนี้ด้วยนะ
เชื่อว่ายังมีผู้เสียหายหลายคนที่เจอแบบนี้ก็เข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.อ่าวนางได้
ครับช่วงนี้คุณตำรวจงานชุกจริง